เช้านี้พาไปวัดร้างค่ะแต่วัดนี้ไม่ได้น่ากลัว
เพราะว่ามีตัวเลขมาชัวร์ในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
สามศูนย์เก้า
ตอนนี้ไม่ใช่วัดร้างแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนนะใช่
วัดนี้น่ะอยู่ที่กลางป่าเมืองชุมพรจำได้ไหม
หลังจากถูกรางวัลแล้วโอ้โหคนก็คึกคักเลยค่ะ
และนี่ก็คือกลุ่มคนที่มาขอโชคนะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ที่ซุดลงไปกับบันไดทางขึ้นพระธาตุเจดี
แล้วก็สั่นเหมือนกับองค์ลงเหมือนกับโดนแฝงร่าง

ไปดูคอมเมนต์บางคนเขาก็บอกว่าเป็นอะไรนะ
แล้วที่เขายกสองมือแบบนี้มันจะเป็นเลขอะไรได้บ้าง
มีคนมาบอกว่าห้าแปดเก้าด้วย
คุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นเป็นอะไรคอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ

นึกว่ารถไม่ล้างเนี่ยจะเป็นแบบรถของผู้หญิงคนนี้
ก็บอกเนี่ยรถก็สภาพยังไม่ได้ล้างอะนะ

แล้วเขาก็เชื่อว่านกตัวนี้มานอนแบบนี้ต้องมีอะไรแน่ นกอะไรมาอยู่หน้ารถ

ล่าง อย่าบอกว่าเลขป้ายทะเบียนรถข่อยสิมาอีกเด้อ
งวดวังหันนี่หนึ่งสี่งวดนี้ก็สิสี่ศูนย์ติโอ้ นกเอียงมาอยู่จั่งซี้เนาะงดเงิดเงิด อืม พี่
คนนี้คิดมากครับ นกมาเกาะรถที่พี่เขาไม่ได้ล้าง

แปลกใจว่าเหตุใดทำไมนกมาเกาะรถที่ไม่ได้ล้างของเธอ
เธอคิดว่าการมาของนกครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบัง

ถ้าเป็นยีราฟมาเกาะรถพี่อันนั้นแปลก
อันนี้นกฮะนกมันก็เกาะทุกที่แหละพี่

ทะเบียนรถของพี่เขาคือกไก่ชชิง
สี่ศูนย์สี่หนึ่งครับ เอ้ยแต่หนึ่งสี่
เพิ่งออกไปเพิ่งออกไปแต่งวดสามสิบธันวาคมนี้
เขาเลยเชื่อว่าเลขหน้าสี่ศูนย์เนี่ย

หลังคลิปนี้โพสต์ออกไปคนก็มาคอมเมนต์กันเยอะบอกมาแน่
นกเคยเข้าบ้านไม่ยอมออกไปไหนเลยถูกลอตเตอรี่
บ้านเลขที่สามอ๋อสามตัวเต็มเลย
เขาเลยบอกจัดไปเลยสี่ศูนย์สี่ไม่ก็ศูนย์สี่สี่ครับ
บางคนก็พูดถึงสายพันธุ์ของนกบอกว่าเป็นลูกนกเขา

ไปกันที่จังหวัดปลาจีนบุรีครับ
ชาวบ้านเขาไปส่องเลขส่องจากไหน

ปลาไหลลายด่างสามสีดูให้ครบสามสี

สีเออไม่เคยเห็น ปกติปลาไหลจะแบบเป็นตัวแบบสีดำน้ำตาลเข้ม
ไม่นั้นก็ปลาไหล่เผือกก็เป็นแบบขาวหน่อย
เขาบอกว่าเขาเห็นเป็นสีทองสีเผือกแล้วก็สีน้ำตาล
นี่แหละครับถูกเลี้ยงไว้ในบ้านพักเลขที่เลขที่
เลขที่ หนึ่งศูนย์สอง หมู่เก้าตะบนนาดีอำเภอปราจีนบุรีฮะ
ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็ไปขอดูกันนะ
แล้วก็ทำพิธีขอโชคลาภกันตามความเชื่อจุดทูปมงคลด้วยนะครับ

ทูบทูบมาไหมอ่าทูบมาโอ้ยเฮ้ยน้ำแข็ง
เมื่อกี้อะไรนะหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่เหรอ ใช่อันนี้หนึ่งหนึ่งสี่

นายพงพัฒน์ธีรพงศ์อายุสามสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
พี่เขยไปขุดเจอที่จังหวัดสุพรรณบุรี
หลังจากนั้นก็เอามาเลี้ยงไว้ที่นี่เกือบปีแล้ว

จนกระทั่งไม่กี่วันมานี้ตู้กระจกที่ใส่ปลาไหลเนี่ย
มันแตกเขาก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ในกระมัง
พอชาวบ้านรู้ข่าวก็มาขอโชคลาภกันนะฮะ

เขาจดไว้ให้ตามหน้าจอแบบนี้ในกระดาษแบบนี้

เขาบอกว่างูนี้มีหงอนไม่ใช่ไก่นะ
งูมีหงอนเขาบอกว่าคล้ายกับเสียญพญานาค

อยู่บนเนี่ยเป็นรูปปั้นพญานาคอะ

นี่ไงได้ดูคลิปนี้คุณผู้ชมค่ะ
อันนี้อยู่ที่เกาะคำชโนธดินแดนพญานาคาราชอยู่แล้ว
พ่อปู่พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาเนี่ยนะคะ
ที่บ้านดุงอุดรนักท่องเที่ยวมาเพียบเลยค่ะ
ซึ่งตรงนี้งูกำลังเลื้อยอยู่บนเสียนพญานาคเก้าเสียนในศาลานี่แหละ

อนักเสี่ยงโชคเขาไปส่องตัวเลข

หลังคาสาลาค่ะหลังคาสารานั่นน่ะเห็นไหมเป็นเลขไทยใช่ไหมอะ
เก้าสองเก้า ใช่แล้วแม่บ้านที่เขาดูแลลานบวงสรวงตรงนี้เขาบอกงูเขียวตัวนี้นะเก้าสองเก้า
เป็นตัวเดียวกับที่เคยมีคนเห็นก่อนหน้านี้ตอนนั้นก็เป็นข่าวมั้งรู้สึกอะคุณผู้ชม
แล้วเลื้อยมาอยู่ที่ศาลปู่ย่าเนี่ยได้สักพักนึงแล้วแล้วบอกด้วยนะว่าอ๋อตัวเลขน่ะ
เลขเก้าสองเก้าเนี่ยไปหาเถอะตามแผงแถวนั้นน่ะไม่มีขายแล้วคนกั้ นซื้อกันจนเกลี้ยงแล้วค่ะโอ
โดนกว้านไปหมดแล้ว คุณผู้ชมรถคุณเนี่ยที่ปัดน้ำฝนยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า ครับ
ถ้ายังไม่ดีแนะนำรุ่นนี้เลยฮะ รุ่นนี้เขาบอกว่า ค่ะ
มันไม่ปัดตรงๆนะ อย่างนี้ นี่ ลองใช้ดูไหมล่ะ อ่ามันปัดไง เฮ้ย เออ
ใช้ไปก็ใจคอไม่ดีถ้าอยู่นอกรถก็ว่าไปอย่าง
อย่าเข้ามาในตัวรถนะคุณผู้ชมว่าเบรกเอี๊ยดเลยฮะ นี่เจ้าของรถก็ขับไป ค่ะ
ใจดีสู้งูไปครับแม่เท่านั้นไม่พองูนอกจากมันเลื้อยพริ้วแบบนี้
มีแลบลิ้นแผลบมาทีหนึ่ง นั่นคือมันปัดมันปัดกระจกเหรอนั่นน่ะ
อยู่ไกลอยู่นะ มันโต้รับลมอยู่พี่น้ำแข็งอะ
เย็นสบายเลยสงสัยน้องขี้เกียจเลื้อยก็เลยขอติดรถไปด้วย
คลิปนี้คนมาสอบถามว่าที่ปัดน้ำฝนรุ่นนี้ใช้ดีหรือไม่
บางคนแซวว่าเอามาบูชาไว้ดีกว่าบูชาไว้หน้ารถรับรอง
เจอด่านกี่ด่านรอดหมดเลยที่พลาดไม่ได้ก็ถามเลขทะเบียนครับ
เผื่อว่าที่ปัดน้ำฝนรุ่นนี้จะให้โชค คนไปส่องทะเบียน มีไหมนั่นไง
แล้วก็มาคอมเมนต์กันบอกว่าแปดสองสามสี่อันนี้เจ้าของรถน่าจะมาตอบครับ ค่ะ
คุณผู้ชมเคยไปสะดอกเคราะห์ด้วยวิธีการนอนในโรงศพไหมครับ
วันนี้ผมจะพาไปดูพิธีแบบนี้ที่วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวนครปฐม ค่ะ
โอ้โหมีชาวบ้านไปทำพิธีนี่ครับเต็มเลยเต็มเลยนะฮะ
แล้วก็ไหนไหนก็ไปแล้วไปส่องหาเลขด้วยเลยก็แล้วกันนี่คือบนสาราการประเรียนนะครับ
ในวัดสว่างอารมณ์แคร์แถวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
เมื่อค่ำคืนของเมื่อวานนี้คึกคักมากครับชาวบ้านไปร่วมพิธีสะดอกเคราะห์
ละลิดาครับขออภัยละลิดายศดีชัย
หนึ่งในผู้ร่วมพิธีเล่าบอกว่าเธอพากับครอบครัวมา
คนด้วยกันเข้าร่วมพิธีนี้เพื่อเสริมโชคลาภตามความเชื่อของครอบครัว
โดยเฉพาะช่วงสิ้นปีนะครับจะชวนกันมาสะดอกเคราะห์แบบนี้

เมื่อปีที่แล้วหลังจากมาทำพิธีกลับไปถูกรางวัลได้โชคได้ลาบแบบ

เดี๋ยวมันเล็กไปผมอ่านให้นะสองแปดหนึ่งศูนย์กับหนึ่งเจ็ดครับคุณผู้ชม
ล่ะหลวงพ่อแป๊ะหรือว่าพระครูยติธรรมานุยุทธ์เจ้าวาดนะครับ
แจกจ่ายปฏิทินเพื่อให้เอากลับไปประดับที่บ้าน
เพื่อเป็นสิริมงคลซึ่งปฏิทินยังมีความพิเศษ
มีเลขให้ลุ้นวันที่ออกสลากด้วยครับคุณผู้ชมฮะนะครับ
โดยวันที่สามสิบธันวาคมนี้มีเลขอะไรอยู่บนปฏิทิน
อะไรน่ะ สี่เก้า
ไม่ใช่เจ็ดห้าสองเหรอ เจ็ดห้าสองไหนดอม
อันขวาป่ะ อ๋อ หนึ่ง อ๋อดูผิดวัน ไม่ที่เขาชี้ นั่นน่ะ ตัวเลขสีแดงๆ อะตัวเลขสีแดงๆเอออันนั้นอัน หนึ่ง หนึ่งไง
แล้วก็สิบหกเอ้ยอ๋อ
เขาออกสามสิบนะเขาออกสามสิบไม่ได้ออกวันที่หนึ่ง
แต่อันนี้เขาชี้ให้ดูวันที่หนึ่งก็แล้วกัน
แล้วแต่ใครเห็นเป็นอะไรนะ